เราติดตามข่าวที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจมากก็คือ
มีผู้ไม่หวังดีบุกเข้าไป
ทำลายเจดีบรรจุอัฐิของคุณปอทฤษฎี

ซึ่งวันนี้ค่ะคุณแม่โบแวนด้า
ก็ควงน้องมะลิออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
โดยเธอยอมรับว่าก็รู้สึกตกใจมากเหมือนกัน
แต่ว่าคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนสติไม่ดี
ก็เลยคิดว่าครอบครัวสหวงเนี่ย
ตั้งใจที่จะอโหสิกรรมให้โดยไม่คิดเอาผิด
หรือว่าดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ทางคุณพ่อสงวนก็ได้มีการดำเนินการไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้นะคะคุณโบก็เตรียมที่จะเดินทางไปดู

กำลังบูรณะอยู่เลยกำลังซ่อมแซมค่ะ
คุณพ่อก็จัดการอะไรให้เรียบร้อย
แต่ก็มีเวลาโบก็จะไปอยากไปดูเองอะค่ะ
สิ่งแรกที่คิดก็สงสารพี่ปอ
คงเป็นคนสติไม่ค่อยดีอะค่ะ

เหมือนแบบไปอาฆาตเขาอะ

ก็อยากให้ทุกคนอโหสิกรรมให้เขาละกัน
อยากให้ทุกคนอโหสิกรรมรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องธุรกิจแผ่นน้ำหอมรูปน้องมะลิ
ก็ได้รับความสนใจจากแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
และก็มีมิจฉาชีพแอบอ้างค่ะ
ทำสินค้าออกมาเรียนแบบแล้วด้วย

คือแม่โบเนี่ยเขาก็ฝากเตือนสติไปยังแฟนคลับ
ด้วยว่าให้ระวังถูกหลอกนะคะ

คุณผู้ชมต้องดูละเอียดนิดนึงเพราะว่าของปลอมเนี่ยคล้ายมาก
แม้กระทั่งชื่อไอจีเลยทีเดียว
ง่ายเข้าไปดูในอินสตราแกรมของแม่โบแวนด้าเลยดีกว่า
แวนด้ายี่สิบเก้าอันนี้รู้เลยว่าเป็นของจริงนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมาก
วันที่เปิดตัวก็ตอบไม่ทันจริง

ไม่เยอะหรอกค่ะเอาเอาที่แบบ

แต่ว่าคือตอนนั้นเราก็ดูมีคนส่งมาให้ดู
เราก็บอกเอ๊ะเป็นแฟนคลับหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาเหมือนทำเหมือนเราหมดเลย

แต่เพียงแต่ว่าเบ่งเป็นผิดแค่คำเดียวอะไรอย่างนี้

ฝากไปถึงแฟนคลับเลยจริง

แล้วก็ไปเติมอะไรของเขาแค่นั้นเอง

แล้วก็ไม่รู้อะไรของเขาเละเทะไปหมดเลยฮะ

และอันนี้เหมือนกันอย่างของของของน้องโบเขาเนี่ย
แค่เอาไอ้ขีดเส้นใต้ออกแล้วเอาตัวเชื่อมมา ติดกันปั๊บ Underscore
เนี่ย มันใกล้กันมาก
ไงพี่เปิ้ลแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้บริโภคเนี่ยนะซื้อไป

ถึงคุณโบถึงพี่เปิ้ลอย่างนี้ก็ว่ากันไป

จริงเอาเป็นของปลอมนะดูกันดีแล้วกันนะคะคุณผู้ชม